ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมจำภาพของคุณยายท่านหนึ่งได้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ก็มีอาชีพร้อยพวงมาลัยขายนะฮะ
คุณยายเนี่ยเป็นแม่ของดรเป็ดดรเป็ดเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเก้าศพ
คดีแพรวาเก้าศพนะฮะดรเป็ดนายสาตราเช้าเที่ยง
วิทยาศาสตร์ประจำสวทชคือแม่นิงเป็นคุณแม่นะฮะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่แม่แท้นะครับ
แต่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ต่อสู้กับญาติของเหยื่อผู้สูญเสีย
ทั้งบาดเจ็บเสียชีวิตมาเป็นเวลานาน นี่ฮะแม่หนิงนะฮะที่นั่งข้างหลังเนี่ยนะครับ ค่ะ
ได้รับเงินเยียวยาหลังจากต่อสู้คดีมายาวนานเนี่ยเมื่อปีหกสองต่อสู้คดีมาเป็นสิบปี
นี่คือแม่หนิงนะครับ หลังจากได้เงินเยียวยามาก็เนี่ยฮะยังร้อยพวงมาลัยขายอยู่
แต่วันนี้มีข่าวเศร้าเพราะว่าแม่นิงหรือว่านางสาวถวินเช้าเที่ยงอายุเจ็ดสิบสามปี
ซึ่งอยู่ที่ตะมนต์หน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เสียชีวิตแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้

คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวของเราพอทราบข่าวก็เลย
ไปดูเรื่องนี้มานะครับได้คุยกับ

บอกว่าแม่นิงเนี่ยเสียชีวิตสิบพฤษภาคม
ตอนเช้าเนี่ยแม่นิง วันที่เสียชีวิตนะ
แม่ก็ออกไปขายดอกไม้พวงมาลัยที่ตลาดตามปกติ
หลังจากนั้นก็มีอาการไม่ค่อยดีนะครับ

พยายามเกลี้ยกล่อมให้แม่ไปโรงพยาบาลสุดท้ายแม่บอกจะไม่ไหวแล้ว ค่ะ

แต่ย่าเขาเป็นห่วงเลยว่าการที่ไปโรงพยาบาล
มันจะทำให้แบบคนอื่นต้องแบบหนึ่ง
ต้องหยุดงานไปดูแลเขาต้องไป ตามภาษาชาวบ้าน

เขาไม่อยากให้ทำไม่อยากให้เป็นภาพอย่างนั้นของเขา
เขาจะห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง
หมอก็บอกว่าเพราะว่าแบบเส้นเลือดหัวใจแบบตีบ
เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันไม่พอ
ไม่เคยตรวจเพราะว่าย่าไม่ค่อยเท่าสังเกตย่าไม่ค่อย
เจ็บออดแอดหรืออะไร
ถ้าป่วยก็กินยา เอา
ศพของแม่นิงญาติญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดเกาะนำมาทาปธวัลชาราม
ที่ตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
จะสวดพระอภิษฐรรมศพห้าคืน
ชาปนกิจศพ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ